ก็เลยอยากจะรู้ว่าน้องเอากระเป๋าตังค์ไว้ด้านหน้าหรือเปล่า

คือเล่นก็เหมือนนะบทเก้งกวางเนี่ย

แล้วก็มีถึงขั้นเลยเถิดแบบว่าเสนองานกินข้าวด้วยนะคะ

แล้วก็ดาราหลายคนเจอกันบ่อย

หรือจะมีการตอบกลับยังไงไปถามทอยค่ะ
แล้วครับ แต่ว่าเราไม่ได้ชอบเนาะ

แต่ว่าภาพนี้สิคะเชอรี่ข้างล่างคืออะไรอะคะ
นี่หนูก็โฟกัสอยู่ที่เพื่อนเขานะตรงหน้ากระจก

ตุงมะจาเล่ตุงมะจาเล่
คือโพสต์ขำแต่คนถามเยอะไง

เดี๋ยวไปถามทอยดีกว่าตกลงไงนิ้วมันลั่นหรือยังไงดี

มันเป็นหนึ่งซีนในละครที่ถ่ายอยู่อะไรอย่างนี้
แล้วคือจริงเรายัดถุงเท้าเข้าไป

แต่ว่าก็คือความไม่รู้ของเราแหละเนาะแต่ไม่ได้ตั้งใจ
คือจริงไม่ได้ตั้งใจแบบอยากจะส่อให้มันดูแบบสิบแปดบวกหรือคนคิดอะไรอย่างนี้
เพราะว่าจริงไอจีผมคนที่ตามก็ค่อนข้างเป็นเด็กเยอะเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ก็ถ้ามีเจตนาขอขอโทษด้วยครับ ให้
ถ้าดูจะให้คิดก็คิดได้นะว่าเอ๊ะแบบเจตนาโพสต์ลงไปหรือเปล่า

แต่ถ้าดูบอกว่าอย่างที่น้องทอยบอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าบางทีคนเราเจตนาอย่างอื่นไงแล้วแบบจะไม่ได้ดูภาพรวม

เป็นเพื่อนสนิทกับพี่หน่อยบุษกร

ก็ชวนทอยไปแล้วก็แม่ไปบอกว่าเพื่อนแม่เอง